มาเที่ยวสวนสัตว์ค่ะคุณผู้ชมมีตัวอะไรบ้างนั้นเนี่ยมีอูฐมีเสือโอ้มากมายหลายอย่างเลยนะคะ
ทักทายกันวันที่สี่ตุลาคมวันนี้วันสัตว์โลกนะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวพยากรอากาศยามเช้าวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงสภาพอากาศ
เพราะว่าสภาพอากาศแปรปวนอย่างไรไม่ว่าคนหรือสัตว์เนี่ยก็ได้รับผลกระทบกันทั้งนั้นด้วยนะคะ
ช่วงเวลานี้ค่ะ สี่ถึงหก ตุลาคมสภาพอากาศจะแปรปรวนหน่อยนะคะ
เริ่มมีฝนตกลงมาในหลายพื้นที่โดยเฉพาะแถบตอนบนของประเทศนะคะ
ตรวจสอบกันค่ะจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
จะเห็นว่าตอนนี้นะคะจะมีกลุ่มฝนเนี่ยเริ่มมาปกคลุมในพื้นที่บริเวณตอนบนแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนก็คือบริเวณแถบกัมพูชาจะมีกลุ่มฝนเกาะกันหนาแน่น
อิทธิพลหลักนะคะยังอยู่ที่ลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดมาในพื้นที่ของประเทศไทย
ก็จะทำให้มีฝนตกเยอะขึ้นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่จะเริ่มมีผลในวันนี้ก็คือมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะ
จะมีระลอกใหม่เนี่ยทยอยคล้อยลงมาเรื่อยๆต่ำลงมาบริเวณแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคเหนือส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ตกกระจายกันแบบนี้ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ภาคอีสานตกเบาสุดคือร้อยละยี่สิบนะคะ
ที่เหลือก็ตกเฉลี่ยค่ะร้อยละสามสิบร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ยังไงก็แล้วแต่อยากจะให้ใช้ช่วงเวลานี้ในการกักเก็บน้ำ
เพราะว่าก็จะเป็นแหล่งน้ำสำรองที่จะใช้ในช่วงของหน้าแรงปีถัดไปนะคะ
ส่วนเรื่องของอากาศหนาวก็เตรียมรับมือค่ะเพราะว่าช่วงกลางเดือนตุลาคมน่าจะมีประกาศออกมาจากกรมอุตุนิยมวิทยาให้เตรียมรับมือกับอากาศหนาวฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นลมในทะเลก็ไม่สูงมากนัก หนึ่งถึงสอง เมตรชาวเรือสามารถเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังนะคะ
ส่วนใครที่จะพาลูกหลานไปเที่ยวสวนสัตว์ในช่วงนี้ก็อย่าลืมนะคะดูแลเรื่องของสุขภาพให้ลูกๆหลานๆด้วยแล้วก็เฝ้าระวังอย่าให้ไปวิ่งเล่นอะไรเพราะว่ายังไงสัตว์ป่ามันก็คือสัตว์ป่าอยู่ดีนะคะอาจจะเกิดอันตรายได้
วันนี้หมดเวลาของรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไป